คลิปนี้เป็นคลิปไวรัลนะคะโลกโซเชียลพูดถึงกันเยอะเลย ครับ

เชื่อเรื่องของลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน

บางคนก็บอกสามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน

ใช่นะเจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน

เอาลูกกระเตงมามาขอ

อย่าเพิ่งท้ออย่าหมดหวัง รอวันนั้นให้เป็นดังฝัน
ขอพรจากฟ้าสวรรค์ให้สิ่งเลวร้ายที่มีนั้นดีขึ้นใหม่ เพื่อให้รอยยิ้มที่เคยหายไปกลับ

โอ้ยดีต่อใจมากเลยเห็นเขาทำงานไหมคะ
เห็นไหมเห็นลูกเขาไหมคะกระเตงอยู่ข้างหลังอะ
คืองานก็ต้องทำลูกก็ต้องดูแล
อันนี้อันนี้มันฉีกฉีกความรู้สึกไหนออกไปแล้วป่ะ
ไอ้ข่าวที่แม่พาลูกเข้าไปขโมยของในร้านชำในร้านสะดวกซื้อ
แล้วบอกว่าเพราะว่าลูกหิวไม่มีจะกิน
ข่าวนี้มันฉีกข่าวนั้นออกไปเลย
คือไม่ได้ไปขอตังค์ด้วยนะแล้วไม่ได้ไปขอของกินด้วยนะ

ผู้หญิงคนนี้น่ายกย่องมากนะคะเป็นผู้หญิงที่น่ายกย่องจริง
ชื่อว่าสไหลเพลี้ยอายุสามสิบสามปีเป็นชาวกัมพูชา ครับ
วันนี้สไลด์ทำให้โรสรินีมีพลังใจมีความหวังมากเลยนะ
เห็นคลิปนี้แล้วมันดีต่อใจมากเลยนะคะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณรุ่งรัฐสาคัมภีร์อายุสามสิบสามปีนะคะ
เป็นเจ้าของร้านขายของฝากหมูยอรุ่งอุบล
อยู่ที่ศรีราชาชนบุรีค่ะ
ผู้หญิงชาวกัมพูชาคนนี้ชื่อว่าสไหลเพลี้ยนะคะ
แบกลูกน้อยขึ้นหลังมาทำงาน
นี่น้องน่าเอ็นดูมากเลยอะ
ทำงานแบบด้วยความขยันขันแข็งเลยนะคะ
แล้วถามคุณรุ่งรัฐว่าทำไมถึงเอาคลิปนี้มาโพสต์ล่ะ
เขาบอกว่าเพื่ออยากให้เป็นกำลังใจ
ให้สำหรับใครหลายคนที่กำลังท้อแท้

เพราะขนาดว่าแม่ลูกอ่อนอย่างสไหลเนี่ย
ยังไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
สู้ชีวิตแบบทรหดมาก
โอ้โห ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้แล้ว
เราอยากคุยเราลงพื้นที่ไปคุยเลยค่ะ
กับเจ้าของร้านชื่อว่าคุณรุ่งรัฐนี่แหละค่ะ
คุณรุ้งนะคะเป็นเจ้าของร้านบอกว่า
จริงตัวเขารู้จักกับสไหลมาก่อนแล้ว

ค่าแรงวันละร้อยสองร้อยก็เอาคือร้อยเดียวก็เอา
เพราะว่าตกงานแล้วก็เพิ่งคลอดลูกด้วย

ตัวเองกินอะไรก็ได้สลายหมอกแต่ลูกก็ต้องกินไง

สุดท้ายตัดสินใจรับเข้าทำงาน
ขอบคุณคุณรุ้งด้วยนะคะน่ารักมากเลย
โดยอนุญาตให้พาลูกไปเลี้ยงในร้านได้

กว่านะ เออนั่นแหละสามร้อยห้าสิบสี่แต่เมื่อกี้ที่เขาไปเรียกร้อง

นี่ค่ะ คุณสไลให้ แล้วคุณสไลอะ

วันละสี่ร้อยแบบจุก นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้โหจุก
พร้อมให้ข้าวสองมื้อฟรีด้วยนะคะ
คุณรุ้งบอกว่าสไหลเป็นคนที่ขยันทำงานมาก
ประสบการณ์ขายของมีอยู่แล้ว
ลูกค้าติดอกติดใจสไหลนะคะ
คือหลายคนติดสไหลพูดเก่งไง จิตบริการเป็นเลิศเลยนะคะ
แล้วคุณรุ้งบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณผู้ชม
หลังจากที่สไหลมาทำงานช่วยที่ร้านได้สองเดือนเท่านั้นแหละค่ะ

สไหลเป็นคนที่ทำงานดีสองคนก็เอ็นดูลูกของสไหลด้วย
นี่ค่ะบางคนบอกว่าใช่เวลาแวะเวียนมาซื้อเนี่ย
ก็จะมาอุ้มตัวเล็กด้วยเนี่ยนะคะเธอคิดว่าตัวเล็กเนี่ย
เกิดมาเป็นเขาเรียกอภิชาตบุตรสำหรับสไหล
มาให้โชคให้ลาบคุณแม่นะคะ

จังเลย นะคะ ตั้งแต่น้องมาอยู่เนี่ยลูกค้าเยอะขึ้นทุกวัน
วันเลยพี่เพราะว่าเหมือนน้องเขามีประสบการณ์ขายของมาก่อนไง ออเดอร์หนูก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นตอน

คิดว่าจะเอามาบินเป็นลูกน้องหรือว่า
เป็นอะไรหรอกพี่อยากช่วยน้อง
อืม อยากช่วยน้องคือเขาบอกเขาติดลบอะ
ทั้งที่เขาไม่เคยแบบว่าไม่เคยลำบากขนาดนี้เลย
จนแบบว่าน้ำตาไหลเลยหนูบอกว่าให้มาทำงานด้วยน้องมันดีใจ
เออ
ชอบที่ปุ้ยพูดเมื่อกี้นะพอดูข่าวนี้
แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันแบบเออเรามีกำลังใจมากขึ้น
เห็นคนที่เขาแย่เขาลำบากกว่าเรานะ
เชื่อว่ากำลังใจของคุณสไหลก็คือลูกที่แบกอยู่นี่แหละ

คุณสไหลขอบคุณในความเมตตาของทุกคนนะคะโดยเฉพาะคุณรุ้งเจ้าของร้าน
หยิบยื่นโอกาสให้ในช่วงที่ชีวิตเขาวิกฤตนะคะ

แล้วสามีคุณสไหลสามีก็อยู่สามีก็ทำงาน

นี้สมัยนี้ทุกอย่างค่าคลองชีพมันแพงหมด
เขาก็เลยไม่ได้นิ่งดูดายให้สามีทำงานคนเดียวออกมาทำงานด้วย
แล้วเอาลูกออกมาเลี้ยงแบบนี้ลูกน่ารักมากเลย

ดูดูคอเนี่ยเพิ่งเหมือนเพิ่งคอแข็งด้วยนะใช่ไหมคะ

แล้วพี่ลุงรักอีกคนนะเจ้าของร้านที่ต้องชื่นชมแกให้โอกาสคน
ใช่ค่ะพี่สไลด์มอบคำมั่นสัญญาให้กับคุณรุ้งว่า
จะทำงานให้คุ้มกับค่าแรงและโอกาสที่คุณรุ้งมอบให้ค่ะ

แล้วไม่ได้ทำงานแบบไปวันด้วยนะคุณสลายขยันด้วย
คุยกับลูกค้าเก่งอีกลูกก็น่า
มากเลยอยากได้คนแบบนี้มาร่วมงาน